คุณผู้ชมคะคือเมื่อวานเนี้ยเรานำเสนอข่าวป้าปู อืม
ทำให้คนที่ติดตามรายการของเราติดตามไทยรัฐทีวี
ส่งเรื่องมาค่ะบอกว่าไม่ได้มีแค่ป้าปู ครับ
มีอีกนะคะเหตุการณ์เนี้ยไม่รู้ว่าจะหนักกว่าป้าปูหรือเปล่า
เพราะไม่ใช่บ้านเป็นคอนโดมิเนียม
แล้วขยะเต็มห้องเต็มหน้าห้องแบบนี้ค่ะ โอ้โห
เพื่อนร่วมคอนโดมิเนียมบอกว่าไม่ไหวจริงจริง
คือหน้าห้องเดินไม่ได้แล้วกลิ่นมันโชยแบบโอ้โห
เจ้าของห้องเนี่ยนะคะอายุเก้าสิบเจ็ด อื้อหือ
อายุเก้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ นี่ถ้าผมห้องอยู่ด้านใน
ผมจะผ่านไปยังไง จะเดินผ่านหน้าห้องคือไม่ได้เลย
อืมคอนโดมิเนียมนี้นะคะอยู่ที่ซอยผนโยธินห้าสิบสอง
เขตสายไหมกรุงเทพวันนี้เราส่งคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปนะคะ
ครับ ไปเจอกับคนที่เขาอยู่ชั้นหนึ่งอะค่ะครับ
ขอใช้เป็นชื่อในพจน์เป็นนามสมมุตินะคะเขาบอกว่าอ๋อ
คุณยายที่มีขยะเต็มห้องอะเหรอ ชื่อคุณยายทองดีแทร่โค้อายุเก้าสิบเจ็ดแล้ว
ครับ อยู่คอนโดมิเนียมนี้มาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เป็นคนเก่าคนแก่ของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะคือห้องของคุณยายทองดีเนี่ย
อยู่ชั้นสอง แต่กลิ่นขยะมันส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามคือทั่วไปหมด
ที่ผ่านมานะคะหลายคนเคยไปบอกคุณยายนะคะว่าคุณยาย
เอาขยะไปทิ้งเถอะเดี๋ยวถ้าคุณยายยกไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวช่วยยกนะ
เดี๋ยวช่วยยกไปทิ้งให้ครับยายด่าค่ะเอาเหรอ
ยายไม่ยอมทุกคนก็เลยไม่มีใครอยากไปยุ่งไม่มีใครกล้ายุ่ง
ก็ปล่อยให้คุณยายเก็บขยะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
สิบปีแล้วนะคะ สิบปีที่ขยะขยะกองล้นออกมาหน้าห้องแบบนี้ สิบปี ครับ
กิจวัตรประจำวันของคุณยายทองดีก็คือตอนเช้าจะเดินไปตลาดยิ่งเจริญ
ไปหากับข้าวอะไรมากินก็คือซื้อทีเดียวแล้วกินได้ทั้งวันอืม
ระหว่างทางถ้าเจอกระดาษเจอขวดพลาสติกเจออะไรเนี่ย
คุณยายเก็บนะคะครับเก็บแล้วเอามาไว้หน้าห้อง
บอกว่าจะเอาไว้ชั่งกิโลขายบางส่วนก็นำไปล้าง
แล้วก็กรอกน้ำเอาไว้ใช้ใหม่เพราะในห้องไม่มีไฟ
ไม่มีน้ำใช้คือคุณยายไม่จ่ายค่าส่วนกลางของคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ
ครับจนโดนตัดน้ำอะนะคะแต่คนในคอนโดมิเนียมบอกว่าทนไม่ไหวจริงจริงอะ
ก็เพราะว่าสิ่งที่ยายเก็บมาแต่ยายไม่ยอมเอาไปขายแล้วสะสม
สะสมแบบนี้มันสูงเมตรครึ่งได้แล้วนะ
ขวางทางเดินนะคะเหมือนที่คุณภาคภูมิถามแหละใครอยู่ห้องข้าง
หรือว่าจะต้องเดินผ่านหน้าห้องคุณยายทองดีทำไงอะครับ
จนเขาต้องไปอ้อมขึ้นบันไดอีกทางเพื่อเข้าห้องตัวเองค่ะ
ต้องอ้อมเอา ต้องอ้อมเอาค่ะผ่านหน้าห้องไม่ได้เลย
วันดีคืนดีนะคะคุณยายก็โยนขยะเอาไว้ข้างล่างอ่า
แล้วปล่อยให้คนที่อยู่ข้างล่างใครจะหวังดีหยิบไปทิ้งก็หยิบ
แต่โยนลงมาเลยนะคะอืมนี่ค่ะจากชั้นสอง
เก็บเอามาขายแต่ไม่ขายครับเช้ารอบนึงบ่ายรอบนึง
ประมาณนี้ครับคือมันส่งกลิ่นเหม็นนะฮะส่งกลิ่นรบกวน
แล้วก็มันก็จะฝางทางเดินเดินไม่ได้ด้วย
พื้นที่ส่วนกลางจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยมันก็ ลำบากกับทุกคนนะครับ
ทางขึ้นทางลงทางเดิน ทางที่จะเดินได้กลับเดินไม่ได้ครับ
แล้วก็ส่งกลิ่นส่งกลิ่น ซึ่งถามมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อไหม
ก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อครับถึงขนาดไป ไปที่เขตให้รถทางเขตมา
มาเก็บไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งแกมาเก็บก็ต้องจ้างเขาเก็บ
ซึ่งก็ต้องฟักเงินของส่วนกลางเนี่ยจ่ายไปคือถ้าเกิดเราไปเก็บของเขา
ไปโดนอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะสาบแช่งเจ็ดชั่วโคตรอะไรประมาณนี้
ซึ่งทุกคนก็ไม่มีใครอยากไปยุ่งตรงจุดนี้ถามว่าเขา
พอเขาเก็บไปทิ้งแล้วเนี่ยมันก็สะอาด
แกก็จะเริ่มทยอยขนน้ำใหม่ขนน้ำใหม่เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
อืมทีมข่าวของเราก็เลยขึ้นไปชั้นสองหน่อยนะคะ
อยากไปดูที่หน้าห้องของคุณยายทองดีอะค่ะ ครับ
กองขยะก็มหือมาจริงจริงนะคะคือก็ต้องแหวกขยะเพื่อที่จะเดินผ่านเข้าไป
แต่วันนี้ได้เจอคุณยายด้วยนะคะเนี่ยค่ะสภาพหน้าห้องครับ
คุณยายแกบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเก็บสะสม
แต่พอมีคนเดินผ่านหน้าห้องก็ชอบเตะขวดน้ำข่าวของที่วางไว้
ทำให้หน้าห้องสกปรกก็เลยโมโหพอโมโหปุ๊บ
ก็เลยเอาของมาวางวางวางกองกองกองเอาไว้หน้าห้อง
มารู้ตัวอีกทีก็กองมหือมาแล้ว อืม
แต่คุณยายเล่าไปหัวเราะไปอย่างอารมณ์ดีนะคะ ใช่ หรือฮะ
คุณยายบอกก็คนเดินผ่านหน้าห้องชอบเตะนู่นเตะนี่ ไม่อยากให้เตะอะ
วางของมันเต็มหน้าห้องแบบนี้ซะเลยที่ผ่านมา
ก็มีการเคลียร์ของไปขายบ้างค่ะแต่คุณยายบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ของเก่าแบบนี้ขยะแบบนี้พอเอาไปขายเนี่ย
คนรับซื้อเขากดราคาก็เลยยังไม่อยากขายตอนนี้
คุณยายบอกเก็บไว้เกรงกำไรรอราคาขึ้นก่อน
เกรงกำไรก่อนทางเดินหน้าห้องเนี่ยนะคะ
มีขยะกองโตก็จริงแต่คุณยายบอกว่าก็ไม่ได้ห้ามคนเดินผ่านนะ

ก็แค่เดินลำบากหน่อยแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะผมขอคุยด้วยแป๊บ
เดินเข้ามาได้เข้าลำบากแต่ขึ้นกระไดไปแล้วโล่งดีก็เกินจะไปลงกระไดลง อ๋อ
ไม่เป็นไรป้ายืนคุยตรงนี้ก็ได้
เดินเออเดินเข้ามาเดินลำบากนะต้องข้าม
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ้าวป้าแล้วทำไมเก็บของมาเต็มอย่างนี้เลยอะครับ
ฉันนึกว่าจะเก็บมันในเยอะว่าไม่เยอะนะทำไมเก็บแต่ขวดมาทำไมมันร้อนไปหมดเลยแน่ แน่น ไปหมดเลย เออข้ามข้ามไปแต่บางคนก็ไม่เหยียบแต่ฉันว่าจะให้เดินสบายมันต้องขึ้นไปอีกชั้น อ๋อเหรอข้ามได้นะ มีใครเขาว่ามีใครเขาอะไรไหม
ต้องว่าดิเขาบอกว่าเก็บมาทำไมเยอะแยะ

ทำไมค่อยเก็บมันเยอะจริงๆไม่รู้มันมาทำไมมันเยอะแยะไปหมด
กระโปรงกระเป๋าเอ่ยอะไรเอ่ยขวดเอ่ยอะไรแน่นไปหมดจริงๆด้วย ครับใครเอาของป้าไป
ทิ้งป้าด่าหมดเลยเหรอ ไม่ให้ทิ้ง เออเออ มันพูดอย่างนี้นะฉันจะเล่าให้ฟังแก
คุณนัทพงศ์ทีมข่าวของเราก็พยายามคุยกับคุณยายทองดีนะคะ
พอคุยเสร็จปุ๊บคุณยายบอกว่าก็จะยังเก็บเอาไว้แบบนี้ต่อนะ

ก็หาคนมาซื้อขยะให้หน่อยสิ

เพราะว่ายายเองก็อายุเยอะแล้ว
รายได้ก็ไม่มีไม่มีงานทำ

แล้วก็เป็นเงินจากการขายสลากินแบ่ง

ได้มางวดละหนึ่งเล่ม
ยืนยันว่าจะอยู่ตรงนี้

อยู่แบบนี้จนกว่าจะหมดลมหายใจ

ถามว่าแล้วญาติพี่น้องคุณยายอยู่ไหน

ลูกหลานเคยไปอยู่กับเขา

พอไปถึงยายก็ไปเก็บขยะแบบนี้
การเก็บขยะไปขายเป็นอาชีพเป็นเป็น

เก็บขยะมากองไว้ที่บ้าน

ก็ตำหนิก็ตอบว่าก็เลยกลับมาอยู่คอนโดมิเนียมนี้เหมือนเดิม

ว่าจะเอายังไงดีเพราะคุณยายบอกถ้าเขตจะมาจัดการ

แต่ว่าสำนักงานเขตเขาไม่ได้มีหน้าที่รับซื้อขยะเนี่ย